คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นร้อนที่สุดของวันนี้เลยก็ว่าได้
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเธอโดนฟ้องร้องนะคะข้อหาช่อโกงเกี่ยวกับแชร์นี่แหละนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งล่าสุดวันนี้เธอออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมกับปล่อยโฮ
กับพร้อมกับคุณแม่แล้วก็ทนายความส่วนตัวนะคะ
ขอเงินคืนจากลูกแชร์สิบกว่าคนนี้ที่ไม่ยอม
ยอดรวม๔๐กว่าล้านบาท
ซึ่งก็ทำให้ตัวเธอเองต้องควักเงินเก็บ
จ่ายให้กับลูกแชร์รายอื่นต่อไป
คนที่ออกมาแจ้งความว่าเอมมี่โกงเงินแชร์ ยี่สิบหก ล้าน
ตอนนี้อยากให้เข้าใจใหม่นะคะ
เพราะตัวเธอเองก็ถูกเบี้ยวมาเหมือนกัน
คือเธอเองเนี่ยก็เป็นทั้งโจทย์ทั้งจำเลย
ว่าอย่างนั้นเถอะไปฟังเสียงเอมมี่กันหน่อยค่ะ

คุณแม่ต้องยังไม่ขายของตลาดนัด
เอมมี่ขอเงินเอมมี่คืนได้ไหมคะ

แต่เอมี่ขอเงินต้นเอมี่คืน

หนูขอแค่นี้ค่ะ
คนที่เอาเงินเอมมี่ไปโกงเอมมี่จริงๆเนี่ย

ในยอดที่ที่เราเคยพูดไว้ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าล้าน

คนสิบคนนี้ไม่เอาเงินของเอมมี่ออกไป
และคนที่ออกมาแจ้งความทั้งหมดก็จะได้รับเงินครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
นี่ก็เป็นคำขอร้องนะคะ
แล้วก็คำยืนยันด้วยว่าเธอเนี่ยไม่ได้โกงไม่ได้อะไรเลย
คือเมื่อเช้านี้มาตอนกลางวันเธอก็ให้สัมภาษณ์กับรายการบันเทิงไทยรัฐของเรา
กับยืนยันเธอบอกว่าสาบานใช่ไหม บอกว่า

ใช่เธอบอกว่าเธอมีอาการเกร็งแล้วก็เครียดมาก
พอเครียดมากเนี่ยซีกด้านซ้ายไม่ทำงานเธอเล่าให้ฟังแบบนี้
มีใบรับรองแพทย์มาให้ดูเรียบร้อย
เออใครโกงเงินเอมมี่ก็คืนไป คืนไป

ใน สองถึงสาม วันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปเคลียร์กันกับทนายความส่วนตัวคุณสุร
ส่วนใครที่ไปแจ้งความฟ้องร้องก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะ
ว่าจะมีขั้นตอนตามกฎหมายยังไงกันบ้างนะคะ